เหมือนกันทั้งสองท่านวันเกิดใกล้จะมาถึงหรือยัง

ไปดูฮะ ค่ะ สามสิบปีที่อยู่มา สุขสันต์วันเกิดเตชะพลคนเมืองหินกินป้าแขกในวาระ
ขึ้นปีใหม่ เฮ้ย วันเกิด ขออำนาจคุณพระมหาเทวีเจ้า จงดลบันดาลให้มิสเตย์พบแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยผู้ชาย ปลอดภัยจากโควิด
พบเจอแต่ความอลังการตลอดไปเทิน

เอาสิดิฉันชอบอวยพรดิฉันแบบนี้
ตลอดสามสิบปีที่ผ่านมาขอให้คุณดาวร่ำรวยผู้ชาย

ร่ำรวยผู้ชายปลอดภัยจากโควิด
พบเจอแต่ความอลังการตลอดไปเถิด

โอ้โหถึงขั้นกับรถแห่อวยพรวันเกิดทีเดียว
ไม่รู้ทั้งอำเภอได้ยังไงก็แห่ไปสามรอบ

ชาวกำแพงเพชรรู้หมดเลย
ว่าโอ้เขาเกิดวันนี้เหรอ

เป็นการอวยพรแบบมิติใหม่

มันวันเกิดทั้งทีมันต้องจัดเต็มคล้ายกับเลือกตั้งเหมือนกันนะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามเจ้าของคลิป

เขาเป็นสาวประเภทสองอายุครบสามสิบปี
แล้วเพื่อนก็ต้องอยากจะเซอร์ไพรส์
ให้มันปังปุริเย่ไปเลยครบสามสิบปี
น้องเตเขาเป็นแฟนคลับของพระมหาเทวีเจ้าด้วย

ตอนแรกตอนแรกคิดว่าจะแอบจ้างสิงโตไปเชิดหน้าบ้านดีไหม

คุยกับเพื่อนเอางี้เราไปจ้างรถแห่รอบเมืองดีกว่า

ค่ารถเจ็ดร้อยปล่อยซาวสามร้อย
ค่าไวนิวเก้าร้อยเออมันก็ถูกกว่า
หลักพันกว่าบาทก็เลยจ้างแห่รอบเมืองซะห้ารอบนี่
หลังจากคลิปนี้แชร์ไปโอ้โหคุณผู้ชมเอ้ย
ทีนี้เขาบอกว่าเจ้าของวันเกิดก็ชอบนะฮะ
ไปถึงพระมหาเทวีเจ้าเข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดเองเลยเนี่ยเพจวีน
เพราะว่าเจ้าของวันเกิดเขาชอบพระมหาเทวีเจ้ามาก
งานนี้ทำเอาเจ้าของวันเกิดยิ้มไม่หุบเลย
เพราะว่าเขามีไอดอลก็คือเป็นพระมหาเทวีเจ้า
ใช้ชีวิตแบบปังแบบนี้ของสาวประเภทสองคนนึงนะครับ

บางทีของขวัญจากเพื่อนเนี่ยไม่ได้มาเป็นรูปแบบของ
ของเป็นชิ้นเป็นอันแต่อันนี้มีคุณค่าทางใจมากเลย จริง ประทับใจไหมล่ะเนี่ย
รู้ทั้งอำเภอ เดี๋ยวพักกัน